นาฬิกาสี่สิบห้านาทีครับคุณผู้ชมฮะมาดูเรื่องของหนี้สิน
เป็นหนี้ก็ต้องใช้เอ๊ะหรือว่าถ้าไม่ใช้ก็ประกาศออกมาเป็นปฏิญญา

แล้วประกาศออกมามีเป็นคลิปในโลกโซเชียลด้วย
สิ่งที่ประกาศคือบอกเลยบอกว่า
เรียกร้องให้รัฐบาลแล้วก็ธนาคารออมสินพักหนี้ชพคตั้งแต่หนึ่งตุลาคม
รวมถึงหยุดชำระเงินในวันที่หนึ่งสิงหาคม
เพราะอัตราดอกเบี้ยเงินกู้เป็นอัตราที่ไม่คงที่
ครับคือเขาพูดกันบนเวทีแบบนี้มายืนเรียงรายกันแบบนี้

ทุกคนขอให้ว่าตามกระผมนะครับ
ใช่ทีนี้พอมันมีคลิปนี้ออกไป
มันก็มีกระแสวิพากษ์วิจารณ์ไงว่ามันเหมาะสมหรือเปล่า
นี่คือพ่อพิมพ์แม่พิมพ์ของชาตินะมาทำแบบนี้ได้หรือ
มันเป็นการเบี้ยวหรือเปล่าเป็นการชักดาบหรือเปล่า เรื่องนี้ค่ะนายอวยชัยวะทา ประธานเครือข่ายองค์กรวิชาชีพครูแห่งประเทศไทยก็บอกนะ บอกว่าคลิป ครับ
ออกไปเป็นการประชุมผู้นำเครือข่ายองค์กรวิชาชีพครูแห่งประเทศไทย
เมื่อ สิบสี่ กรกฎาคม ที่มหาวิทยาลัยราชภัฏมหาสารคาม
ผมเป็นคนแถลงกับที่ประชุมว่าเมื่อปี ห้าสอง
สำนักงานคณะกรรมการส่งเสริมสวัสดิการและสวัสดิภาพครู
และบุคลากรทางการศึกษาหรือว่าสกสค.
ได้ทำข้อตกลงกับธนาคารออมสินเพื่อให้สมาชิกชพคแล้วก็ชพส.
กู้เงินจากธนาคารออมสินรายละไม่เกิน สาม ล้านบาท
มีกำหนดผ่อนชำระ สามสิบ ปีหรือ สามร้อยหกสิบ งวด
แต่ทีนี้พอเวลาผ่านไปการคิดดอกเบี้ยของธนาคารออมสิน
คิดดอกเบี้ยในอัตราสูงเหมือนกับธนาคารพาณิชย์

แล้วก็มีการหักเงินจากผู้กู้แต่ละเดือนแต่ละเดือน

หักค่าดอกเบี้ยให้ครบก่อนถึงจะหักเงินต้น
ทีนี้มันก็เลยกลายมาเป็นปัญหาเป็นภาระหนัก
คือเขาบอกว่าเงินกู้ดอกโหดผ่อนเจ็ดปี
เงินต้นลดแค่หนึ่งแสนบาทเอง
อันนี้เป็นคำเปิดเผยออกมาจากครูที่เขาไปกู้นะฮะ
ฟังเสียงเขาหน่อยครับ ข้อเท็จจริงอยากจะชี้แจงว่าครูไม่ได้ที่จะชักดาบ
ไม่ได้ที่จะ ทำผิดจรรยาบรรณแต่คนทำผิดจรรยาบรรณก็คือธนาคารออมสินโครงการสกสคหรือและชพคชปสเนี่ยไอโครงการชปคช่วยเพื่อนครูและชาวบ้านกิจสงเคราะห์เนี่ยเป็นโครงการที่กู้วิกฤตเกิดขึ้นจากนโยบายของรัฐบาลให้ออมสินกับสกสคมาตกลงกัน
เพื่อที่จะให้เงินกู้ดอกเบี้ยต่ำ
เริ่มต้นที่ร้อยละสามให้ครูเอาไป ใช้หนี้สถาบันการเงินที่แพงดอกเบี้ยแพง
ให้ครูไปซื้อหุ้นให้ครูไปลงทุนเพื่อจะได้ได้เพิ่มพูน
หรือไปส่งเสริมการศึกษาของตัวเองของบุตรของอะไรต่าง

หรือครูที่ไม่มีบ้านพักครูต้องไปเช่าบ้านอยู่
ก็ให้ไปลงทุนซื้อบ้านซื้อช่องทำบ้านทำช่องอะไรต่างๆมากมาย

แล้วก็ให้ดอกเบี้ยมันไม่ต้องเหมือนสภาวะการกู้เงินของธนาคารพาณิชย์ปกติทั่วไป
เพื่อไม่เป็นการสร้างภาระให้กับครูนะครับ
เมื่อเริ่มต้น ปรากฏว่าออมสินไม่ได้ทำตามข้อตกลง
คือหักดอกเบี้ย หักดอกเบี้ยร้อยละเก้าสิบเลยหกเท่าของเงินที่จะส่งเงินต้น
เรื่องนี้นะคะประธานเครือข่ายองค์กรวิชาชีพครูแห่งประเทศไทยก็บอกอีกด้วย
บอกว่านอกจากนี้ยังมีการบังคับให้ทำประกันชีวิต
โดยบอกว่าเพื่อประกันความเสี่ยงของธนาคารออมสิน
แล้วก็บังคับให้หักเงินค่าประกันสิบปี
งวดเดียว แปดหมื่นถึงสองแสนบาท
รวมแล้วกว่าหนึ่งแสนล้านบาท

ไม่ได้รับดอกผลจากเงินจำนวนนี้เลย
แต่คนที่ได้รับประโยชน์จริงคือบริษัทประกัน
ธนาคารออมสินแล้วก็หน่วยงานที่เกี่ยวข้อง
คุณผู้ชมคะพอเป็นปัญหาแบบนี้แล้ว
นายตวงอันทชัยประธานกรรมธิการการศึกษาและกีฬา

ก็เดินทางไปรับหนังสือข้อร้องเรียนจากองค์กรครูนะคะ
แล้วก็พี่น้องเครือข่ายครูเขาก็ยื่นข้อเรียกร้องมาสามข้อ
คือขอให้ดำเนินการพักหนี้ครูอาจารย์แล้วก็บุคลากรทางการศึกษา
ผู้ที่ได้รับความเดือดร้อนจากโครงการของชพคโดยเร่งด่วน ส่วนข้อที่
รัฐบาลประกาศพักหนี้ครูเป็นเวลา หก เดือน
หลังจากนั้นให้ลดดอกเบี้ยเหลือร้อยละ๑
เหมือนเกษตรกรเหมือนกับกองทุนกยศ
และ สาม ให้สภานิติบัญญัติแห่งชาติและรัฐบาล
แต่งตั้งคณะกรรมาธิการวิสามัญและคณะกรรมการร่วมแก้ไขปัญหาหนี้สินครู
พร้อมทั้งประกาศเป็นวาระแห่งชาติ ภายในเดือนตุลาคมปีนี้
นะครับคือจริงแล้วสินเชื่อนี้เป็นสินเชื่อเพื่อช่วยเหลือ
เกื้อกูลผู้ประกอบวิชาชีพทางการศึกษา
แล้วก็บอกว่าจะช่วยครูที่จำเป็นต้องใช้เงิน
แล้วก็เป็นการสกัดการไปกู้เงินนอกระบบของคนที่เป็นครู
ก็เลยมีความมุ่งมั่นที่จะตั้งโครงการนี้ตั้งสินเชื่อนี้ขึ้นมา

ใช่ค่ะเพราะว่าชพคชื่อเต็มก็คือ
เงินชาปนกิจสงเคราะห์ช่วยเพื่อนครูและบุคลากรทางการศึกษานั่นเอง
แต่ว่าเรื่องนี้นายกรัฐมนตรีก็บอกนะออกมาพูดถึงเรื่องนี้เหมือนกัน
บอกว่าสอบถามข้อได้จริงไปยังกระทรวงศึกษาธิการ

รวมถึงพบด้วยว่าครูส่วนใหญ่ชำระหนี้ดี
นายกเองก็ไม่เห็นด้วยนะคะกับการหยุดชำระหนี้
ทีนี้เราฟังทางด้านฝั่งลูกหนี้ไปแล้วเมื่อสักครู่นี้
มาฝั่งทางเจ้าหนี้อย่างทางด้านธนาคารออมสินกันบ้างนะคะ
ซึ่งธนาคารออมสินผู้อำนวยการ
อย่างนายชาติชายพยุหานาวีชัยก็บอกว่า
ลูกหนี้ร้อยละเก้าสิบเก้าในโครงการของชพค.
ถือว่าเป็นลูกหนี้ที่ดีมีแค่ส่วนน้อยเท่านั้นเองที่มีปัญหา
แล้วก็ที่ผ่านมาพยายามช่วยเหลือมาตลอดเลย
คือมีการคิดดอกเบี้ยต่ำร้อยละ หกถึงหกจุดห้า ต่อปี
มีการขยายเวลาผ่อนชำระ
แล้วก็ยังช่วยเรื่องของการปรับโครงสร้างหนี้เพิ่มเติมด้วยนะคะ